คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับ
มีหลายข่าวให้ติดตามกันรวมถึงเบรกนี้ก็มีเรื่องของพี่เสกที่ยังคงไลฟ์อยู่เลย

เดี๋ยวมาติดตามกันแต่ว่าดูเรื่องของศาสตร์น้ำกรดกันก่อนนะครับ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ตำรวจเขาคาดปมว่าเป็นเรื่องของการหึงหวงกันนะคะ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาขายแว่นตาอยู่

ทีนี้ปรากฏว่าอยู่ก็มีผู้หญิงอีกคนนึงเดินมาเหมือนจะมาซื้อของนะ

มาถึงก็สาดน้ำกรดใส่เขาเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าตัวเนี่ยโดนตั้งแต่คอลงไปเลยโดนที่ใบหน้าข้างซ้ายโดนแขนโดนตัว
แต่มีคนที่มาเดินเที่ยวโดนลูกหลงไปด้วยคุณผู้ชม
โดนทั้งข้อมือขวาโดนทั้งที่เท้าเนี่ยแหละค่ะ
ที่นั่งกันอยู่เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่ใส่กางเกงยีนคนนี้เนี่ยคือคนที่มาเดินเที่ยวแล้วโดนลูกหลงนะคะ
ส่วนคนที่นั่งเนี่ยยกมือสองข้างแล้วก็พันตั้งแต่คอยโดนราดน้ำเกลืออยู่เนี่ย
คนนั้นนั่นแหละคือเจ้าของร้านแว่น
เจ้าของร้านแว่นเนี่ยชื่อว่านางสาวดาวทิพย์ขุนสุดนะคะอายุสามสิบเอ็ดปี
ก็ถูกสาดน้ำกรดเข้าที่ใบหน้าซีกขวานะคะแล้วก็ท่อนแขนแสบร้อนไปหมดเลย
ส่วนคนข้างคือนางสาวสุภาพรมณีพันธ์วัย ยี่สิบสาม ปีค่ะเขามาเดินเที่ยวแต่ว่าโดนลูกหลง
โดนน้ำกรดที่ข้อมือข้างขวากับเท้าขวาแล้วก็แก้มขวาด้วย
ที่เห็นอยู่นี้คือเจ้าหน้าที่เขาปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากนั้นก็นำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายแว่นตาในเทสโกโลตัสตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาค่ะ
ตอนเกิดเหตุอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะคนก็เดินจับจ่ายซื้อของในห้างกันเยอะแยะ
นายประภาษณ์มากเมฆเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงจุดบ่อวินบอกว่า
สอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บก็เล่าให้ฟังว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือผู้หญิงที่เป็นแฟนสาวของชายหนุ่มคนนึงที่มาติดพันเธอ
คือมีผู้ชายเนี่ยมาติดพันธุ์เจ้าของร้านขายแว่นคนนี้แล้วแฟนของผู้ชายคนนั้นไม่พอใจ
โดยก่อนเกิดเหตุค่ะเจ้าของร้านแว่นหรือว่านางสาวดาวทิพย์เนี่ยเขาก็เดินอยู่ในร้าน
ก็เห็นแฟนสาวของผู้ชายคนนั้นนะเดินตรงมาเลยเดินตรงเข้ามาหาเธอเลย
แล้วก็สาดน้ำกรดเข้าบริเวณใบหน้าทันทีเธอก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือเสียงดังลั่นเลยค่ะ
แล้วก็ล้มลงนอนที่พื้น แล้วก็อย่างที่บอกไปว่านอกจากจะสาดโดนเธอแล้วเนี่ย
สาดไปโดนคนที่เขาเดินไปเดินมาอยู่ในห้างด้วยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าและพลเมืองดีเขาก็เลยรีบเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
คือผู้หญิง เขา มีกับแฟนเขาอีกคนนึงอะแล้วแฟนเขามา รอบทำร้าย
แต่ว่าคือจำได้อยู่ว่าเป็นเมียของผู้ชายที่เขามาติดพันอยู่ ครับ แต่ก็คือจับตัวไม่ได้ เป็นเรื่องระหว่างรัก
คนสาดพอจะทราบไหมว่าเป็นใครผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิง เป็นผู้หญิง เป็นมี
ของผู้ชายที่มาติดพันคนนี้ แล้วอาการอาการของน้องทั้งสองเป็นไงเป็นยังไงบ้างครับ ก็บาด
โดนตั้งแต่นี่ยัน

ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพบวินก็ลงพื้นที่แล้วนะคะ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็จะรีบตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ